มาต่อกันที่เรื่องจังหวัดตากคุณผู้ชมคะเรื่องของการจัดงานศพเกอร์
อันนี้ถือว่าดี ดีเพราะว่าเสียตังค์ดีกว่าสูญเสียคนที่รักนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แม่สอดจังหวัดตากค่ะคือบ้านนี้เป็นบ้านงานนะคะ
เขาเตรียมจัดงานศพคืนแรกนะคะ ผู้ที่สูญเสียเนี่ยที่ที่จะต้องนอนในโรงในงานศพเนี่ย
ก็คือผู้ชายชาวเมียนมานะคะซึ่งนอนอยู่ในห้องไอซียูอาการหนักเลย
แต่ญาติเนี่ยไม่อยากให้ทรมานก็เลยบอกหมอให้ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วบอกหมอไว้เดี๋ยวอีกสามวันมารับ
ก็กลับไปบ้านไปเตรียมงานศพกันเรียบร้อยเลยปรากฏว่าเขาฟื้นขึ้นมาในวันที่ญาติจะกลับมารับศพ
กลับเป็นว่าฟื้นขึ้นมาแล้วก็หายดีในวันนั้นนะคะนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ค่ะ
เป็นชาวเมียนมาอยู่ที่บ้านเอี้ยงดอยนะคะที่ตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอด
นางเวเล่าให้ฟังเขาบอกว่าหลานชายชื่อแก้วอายุยี่สิบสี่ปีก็ดื่มเหล้าหนักจนล้มป่วย
รักษาชีวิตพยุงชีวิตเอาไว้นางเวเนี่ยไม่อยากให้หลานทรมานก็ขอให้หมอถอดเครื่องช่วยหายใจ
แล้วไปบอกหมอบอกว่าเดี๋ยวอีกสามวันมารับศพแล้วหลังจากนั้นกลับไปบ้านไปบอกพ่อแม่ของนายแก้วบอกแก้วตายแล้ว
ทางบ้านก็เนี่ยค่ะช่วยกันเตรียมงานศพนะคะนิมนต์พระเชิญแขกกำหนดวันสวดศพวันเผาศพเรียบร้อย
เมื่อวานนี้ทางบ้านก็จัดงานศพแล้วนะคะให้นายแก้วเป็นวันแรกนางเวนี่ก็ไปโรงพยาบาลเลยค่ะไปรับศพอย่างที่นัดแนะกันกับหมอ
เอาโลงศพติดรถไปด้วยจะไปนำศพกลับมาประกอบพิธีไปถึงห้องเย็นไม่เจอศพหลานชายคือไปถึงเนี่ยไปห้องเย็นเลยจะ ไปรับศพความมุ่งมั่นคือไปรับศพไม่เจอศพค่ะอ่าครับ
ไม่เชื่อหูก็คือช็อกรีบกลับไปบอกทางบ้านดีใจกันใหญ่เลยค่ะ
เอาแล้วที่บ้านที่จัดงานศพกันอยู่ทำยังไง
ก็ฟรีไปค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
ยังดีนะคะได้จัดงานศพแต่ว่าเป็นงานศพเกอร์ไม่มีไม่มีศพก็ดี
เป็นเรื่องโชคดีไปแขกเรือที่มาก็กินข้าวกันอิ่มท้อง

งานศพเนี่ยทางบ้านก็กู้เงินมาจัดนะคะแต่ชาวบ้านเองมาช่วยงานก็ใส่ซองมาช่วย
ก็ถือว่าเงินจำนวนนี้ก็จะนำไปใช้หนี้ที่กู้มา
ก็กลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะนายแก้วฟื้นขึ้นมาในวันที่เขากำลังจะนำตัวกลับมาจัดงานศพให้กับเขา
โชคดีมากจริงก็ยินดีด้วยค่ะเป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งค่ะ